คุณผู้ชมครับเรามาดูกรณีหมอดูชื่อดังเมืองตรัง
ฟันทงไว้แบบนี้ประยุทธ์จะอยู่ยาว
ดวงแข็งไล่ไม่สะเทือนแต่
แต่ เรือใหญ่ย่อมเจอคลื่นนะครับแม้ว่าจะอยู่ต่อได้
แต่จะมีความวุ่นวายบ้านเมืองตอนนี้ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย
ตอนนี้เป็นพระเด็จการใครจะทำอะไรรัฐบาล
ทำได้แต่ต้องรอจังหวะเวลา

นี่ฮะคืออาจารย์นนชัยราชภูชงนะครับ
หมอดูดวงชะตาปัจจุบันและอนาคตของจังหวัดตรัง
เปิดสำนักพยากรดูดวงเมืองไทย
ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
หลังมีการชุมนุมประท้วงขับไล่
ให้พลเอกประยุทธ์รับผิดลาออกจากตำแหน่ง
เพื่อคืนสิทธิให้กับประชาชนนะฮะ
อาจารย์นนชัยบอกว่าดวงเมืองไทยในรัฐบาลประยุทธ์

ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาความวุ่นวายเข้ามา

เพราะบ้านเมืองตอนนี้เรียกได้ว่าไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย
แต่เป็นพระเด็จการจากที่ดูตามโหราศาสตร์และสัมผัสที่หก
นี่ก็ตามความเชื่อนะนะครับ
เชื่อมั่นว่าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ต่อได้
ด้วยเหตุผลที่ว่าดวงเมืองยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ
พลเอกประยุทธ์มีดวงเมืองที่แข็งมาก
ส่วนที่มีการคาดการณ์ว่าเดือนตุลาคมนี้
ก็คือเดือนนี้จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
ซึ่งมีการประท้วงจะกระทบต่อความมั่นคงของรัฐบาล

จะพบว่าการชุมนุมนั้นทำได้แต่ไม่สำเร็จ
ความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่แต่เป็นของธรรมดาอยู่แล้ว
เพราะบ้านเมืองไม่ได้เป็นประชาธิปไตยตอนนี้เป็นพระเด็จการ
อันนี้หมอดูนนชัยราชภูชงกล่าวไว้นะฮะ
ดังนั้นถ้าใครคิดจะทำอะไรรัฐบาลชุดนี้
ต้องมีจังหวะเวลาทุกคนขึ้นแล้วก็ต้องมีลง
ตามดวงแล้วพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปได้ถึงปีหน้า
เลยเดือนเมษายนไปอีกนะฮะ
สำหรับรัฐบาลภายใต้พลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
อาจารย์นนชัยกล้าพูดได้เต็มปากว่าจะอยู่นาน
แม้จะมีการชุมนุมประท้วงก็ไม่สามารถทำให้รัฐบาลนี้สั่นคลอน
ก็เป็นธรรมดาฮะเรือใหญ่ ลอยเรืออยู่ในน้ำ
ก็ย่อมมีคลื่นต้องฝ่าคลื่นไปให้ได้
และอาจารย์บอกมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมฟันธงแบบนี้เลย
แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ก็พูดไว้อย่างหนึ่งนะ
คือใครจะทำอะไรรัฐบาลนี้ต้องรอจังหวะเวลาอะไรเนี่ยนะฮะ

ว่าทำได้แต่ให้รอจังหวะเวลาก็แล้วแต่คนเชื่อเขาก็เชื่อนะ